ของดาวยิงที่ทำประตูมากที่สุดในหนึ่งเกมครับ

ถือว่ามาแล้วคุ้มจริงครับลูเคียนการเสริมทัพครั้งนี้ของชนบุรี
แต่ว่าอีกสองนาทีครับเชียงใหม่มาตีเสมอทันควันจากจังหวะตามซ้ำของมุสตาฟาอาซาซอยครับ
และนาทีสามสิบเอ็ดเชียงใหม่พลิกนำเฉยเลยครับโอ้โหหลุดไปดื้อๆครับ
แล้วก็เลือกมุม สองหนึ่ง ครับบอลคุกคลิกแล้วเป็นเอกฤทธิ์ปัญญาครับหลุดเข้าไปยิง
นาที สามสิบเก้า ชลบุรีครับตีเสมอ สองสอง หลุดเข้าไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เลือก
ไม่มีปัญหาสำหรับลูเคียนอาเมด้าครับ
และนาทีสี่สิบสองพลิกนำ สามสอง เกิกฤทธิ์ไหลให้กับลูเคียนครับ
ลูเคียนถูกทำฟาวลุกขึ้นมาสังหารเองนำสี่ต่อสอง กลับมาครึ่งหลังครับ
เกมสนุกนาทีห้าสิบห้าเชียงใหม่ไล่มาครับ สามต่อสี่จากอาซาซอยคนเดิมครับ
ยิงลูกที่สองในเกมนี้แต่ชลบุรียิ่งเล่นยิ่งเหนือกว่าครับนาทีที่หกสิบ
หนี ห้าสาม ครับ ภานุพงศ์พลซานไหลให้กับลูเคียนยิงลูกที่ห้าของตัวเองครับ
ในเกมนี้แล้วขึ้นนำดาวสันโวได้ผลงาน สิบ ประตู
ยิงให้ฉลามชนทิ้งห่างหกต่อสาม ท้ายเกมเชียงใหม่มาได้สองประตูครับ
ไล่มา ห้าต่อหก จากเอเรียโด แล้วก็วันใหม่เสียธนันนะครับ
ก่อนที่ศรีโชคพาโสครับจะยิงปิดท้ายในช่วงทดเจ็บ
ให้ชมบุรีเปิดบ้านชนะไปเจ็ดต่อห้าเลยครับ
แล้วก็บันทึกสถิติใหม่ในไทยลีกด้วยการยิงประตู
รวมกันต่อเกมมากที่สุดที่ สิบสอง ประตูครับ
ผลอีกสองคู่พีทีประจวบครับ
เสมอกับสุโขทัยไปหนึ่งต่อหนึ่งและสุพรรณบุรีนะครับ
เอาชนะนครราชศรีมาไปสามประตูต่อหนึ่งครับ